อีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ

มีฟางก้อนแปดร้อยก้อนบรรทุกมาเต็มคันเลยนะฮะ

ขับมาข้ามจังหวัดจากสุพรรณจะไปประจวบ
รุ่งเช้าขับเข้าพื้นที่เพชรชบุรีครับ
วิ่งถนนเพชรเกษมจะลง ใต้ไง ค่ะ

เสียหลักไปชนกับเสาไฟแล้วมันฉลบเกิดประกายไฟ

ฟางแปดร้อยก้อนลุกไหม้ฮะ

มีบางส่วนที่มันกระเด็นออกมาไกลหน่อยก็ไม่โดนไฟไหม้
แต่ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม้หมดเลยครับ

ใช่ครับก็จากสีเหลืองกลายเป็นสีดำเลยฮะ
รถที่ขับผ่านไปผ่านมาก็ตกใจโอ้โหแล้วมันเกิดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ถนนเพชรเกษมล่องใต้ครับในช่วงบริเวณแถวๆหน้า
โรงเรียนโยธินบูรณะอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ

ก้อนกองฟางมีประมาณสักแปดร้อยก้อนบรรทุกมาท้ายรถสิบล้อคันนี้ทะเบียนสุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำดับไฟนะฮะ
คนขับชื่อว่านายสราวุธบอกว่าเขาเอาฟางก้อนแปดร้อยก้อนจากสุพรรณเนี่ย
จะไปส่งปลายทางที่ตำบลป่าละอูที่หัวหินจังหวัดประจวบครับ

มาเช้าก็เข้าที่เพชรบุรีแล้ว
เช้าที่นี่นะฮะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงแล้วที่ประจวบ
เนี่ย วูบครับ พอวูบปั๊บรถเลยเสียหลักอืม อืม
ฉลบลงข้างทางแล้วไปชนกับเสาไฟ
ตุการณ์ระทึกขึ้นแบบนี้ครับ มันไหม้ยังไงมันไหม้จากสายจากพวกสายเนี่ยเข้ามา มันไหม้ตามไฟมันย้อยตามใต้มาเลย เป็นลูกไฟย้อยตามใต้มาครับเมื่อใต้มันไป spark กันใช่ไหมใต้มันไปวิ่งกันแล้วมันก็ spark ลูกไฟมาย้อยยดยดยดยดมา ครับ ทีนี้มันมาลงตลอด อ๋อย้อยโยนมาเลย มันก็เลยลงที่ฟาง

ยังเหมือนกับตื่นตกใจอยู่เลยนะยังหน้าซิดอยู่เลยนะฮะ

เมาแล้วขับหรือเปล่าเนี่ยเป่าปูดแล้วออกมาไม่มีแอลกอฮอล์ครับผม ยังไงคะ

น่าจะวูบแหละแต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงก็คงต้องไปตรวจสอบต่อนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ใช่เมาแล้วขับ
ส่วนความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ก็เดี๋ยวคงต้องประเมินความเสียหายแล้วก็ต้องรับผิดชอบกันต่อครับ
บางทีขับรถทั้งคืนนะเป็นไปได้นะคะมันเหนื่อยนะคะ